ได้นายกเรียบร้อยแล้วคำถามแรกคือเงินดิจิตอลหนึ่งหมื่นบาท
โอนเมื่อไหร่ เริ่ โอนเมื่อไหร่ แล้วคุณ เมื่อไหร่
มันเร็วถึงขนาดที่ก่อนหน้านี้เรามีข่าวแล้วเราบอกกันไปเตือนภัยเรื่องของแอป
แอปปลอมต่างนานาใช่ไหม นี่เอาจริงทางเพื่อไทยเขาก็บอกว่า
ดิฉันได้ยินข่าวตั้งแต่อะไรนะหลังสงกรานมาเป็นช่วงก่อนสงกราน
แล้วก็ได้ยินภายในไตรมาสหนึ่งของปีหน้า ใช่คุณแล้วทีนี้เนี่ยความชัดเจนมันออกมาแล้ว
ดูเลยคุณเศรษฐาเป็นคนโพสต์เองค่ะนายกรัฐมนตรีผ่าน เฟซบุ๊ก นะคะ
พูดถึงเรื่องของกระเป๋าเงินเนี่ยเรื่องของเงินดิจิทัลที่จะเข้าหนึ่งหมื่นบาทอันนี้
ซึ่งก็เป็นนโยบายหลักด้วยนะคะ บอกเลยค่ะว่าสิ่งนี้จะเป็นการกระตุ้นการจับจ่ายใช้สอยในประเทศด้วย
แล้วก็มีการคุยกับกระทรวงการคลังสภาพัฒน์เบื้องต้น
มีการทำความเข้าใจกับทั้งสองหน่วยงานรัฐแล้วด้วย
ยังมีการพูดคุยกันในละเอียดถึงขั้นว่าเรื่องเทคโนโลยีร่วมกับผู้เชี่ยวชาญ
ระบบที่จะสามารถรองรับการใช้งานสำหรับประชาชนจำนวน ห้าสิบหก ล้านคนค่ะ
และร้านค้าหลากหลายรูปแบบในประเทศไทย รัฐบาลจะเดินหน้ารับฟังความคิดเห็นเพิ่มเติมแล้วนำมาปรับใช้
ให้นโยบายสามารถปฏิบัติได้จริงและมีประสิทธิภาพสูงสุด
ขอยืนยันตามเป้าหมายเดิมว่า อะ ฟังนะคะคุณผู้ชม
ประชาชนจะต้องได้รับ Digital Wallet หนึ่งหมื่น บาท ภายในต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
อย่างแน่นอนอะถือว่าชัดเจน อันนี้ไม่ใช่ข่าวปลอมแต่อย่างใดนะคะ ค่ะ
แต่นี่เชื่อสิเดี๋ยวต้องมีคนไปถามนายกคะที่บอกว่าต้นปีหกเจ็ด
จะให้เป็นของขวัญปีใหม่ให้ประชาชนเลยได้ไหม คะ เดี๋ยวต้องมี แน่นอน อา เออนะ คะ